กลับมาที่ความพร้อมนะครับของศึกยอดมวยไทยรัฐทุกวันเสาร์นะครับ
ทางไทยรัฐทีวีบ่ายสองถึงสี่โมงเย็น
คู่เอกนะครับเขาบอกว่าสดเจอกับเก่า
ติดตามบรรยากาศการช่ำหนักของทุกคู่ได้เลยครับ
บรรยากาศการชั่งน้ำหนักนะครับคู่เอกเสาร์นี้

ฟ้าสถานนำแสงก่อสร้างจากกลุ่มบ้านพลเบิงดีครับ
ก็เป็นมวยจังหวะฝีมือครบเครื่องเตะต่อยปล้ำตี
เหนียวแน่นศอกแรงบูดุดันนะครับกระดูกมวยก็ดี
ซ้อมอยู่กับ นาวาโทนะครับ วิชัยราชานนท์อดีต
นักชกฮีโร่เหรียญทองแดงโอลิมปิกช่วงหลังฟอร์มส่งตัวมีแพ้มีชนะนะครับ
สถิติ ก็ถือว่าฟอร์มสามฟอร์มหลังสุดเนี่ย
แพ้คะแนนนะครับเพชรสายฟ้าสจพิชิตแปดริ้วชนะคะแนน
เพชรสายฟ้านะครับแล้วก็มีแพ้คะแนนสิบแสนสองแสนแก้ว
เจ้าตัวเนี่ยหายไปนานนะครับไปบวชทดแทนพระคุณคุณพ่อคุณแม่ที่บ้านเกิดจังหวัดขอนแก่น
กลับมาซ้อมได้เดือนหนึ่งแต่ว่าร่างกายก็เริ่มจะเข้าที่เข้าทาง
พร้อมในการโดนกับนักชกรุ่นน้องฉลามศึกสขวาลิสสังรอด
ของวันศึกวันทรงชัยนะครับชื่อเดิมก็คือโชชัยปสุวรรณโชธ
จากกบินบุรีจังหวัดจันทบุรีครับเป็นมวยจังหวะฝีมือจัดจ้าน
ดักวางแข้งเสียบเข่านะครับต่อยแรงร่างกายดีกว่าชัดเจนครับ
ก็ไฟล์หลังในชนะคะแนนขุนศึกอพิมลศรีนะครับ
วันที่เก้าเมษาที่ช่องไทยรัฐได้คนละนับแล้วก็แพ้คะแนนแปดแสนเล็กราชานนท์นะครับ
ที่ไทยรัฐเหมือนกันแล้วก็แพ้คะแนนช่อฟ้าทอแสงเทน้อยต่อยไทยรัฐหมดเลยนะครับ
ทั้งสามไฟล์หลังของเขา ส่วนการลดน้ำหนักนะครับ
รุ่งโรจน์นะครับมาหนึ่งร้อยยี่สิบห้าพอดีพิกัด
คู่สองพิกัดหนึ่งร้อยแปดปอนด์ระคังทองเจอกับทางแสงตะวันนะครับ
พอดีพิกัดทั้งคู่แล้วก็คู่เปิดหัวพิกัดหนึ่งร้อยแปดปอนด์
ยอดวิชาซูจีบะหมี่เกี้ยวนะครับมา หนึ่งร้อยแปดจุดหก ลดไปจุดหกเจอกับ
เพชรเสกสรรเหลี่ยมธนวัฒน์มาพอดีพิกัด
ห้ามพลาดนะครับบ่ายสองถึงสี่โมงเย็นนะครับ
มวยไทยรัฐเนี่ยดูฟรีไม่มีการพนันครับ